นี้บอกเลยว่าเป็นทายาทซุปตาที่ถูกจับตามองเหมือนกัน
ลูกสาวของพี่เอสกันตะพงนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
น้องวันเลนติน่านั่นเอง
บอกเลยคนนี้มองหน้าแล้วหลงรักเลยในทันทีเลย
คุณผู้ชมเดี๋ยวลองไปจ้องตาน้องกันนะคะ
บอกเลยว่าระวังนะเดี๋ยวรักแน่

ขนาดเราเป็นแค่แฟนคลับนะยังหลงขนาดนี้
แล้วคุณพ่อคุณแม่เขาจะหลงขนาดไหน
น้องวาเลนติน่าค่ะตอนนี้หนึ่งขวบกับสามเดือนโอ้กำลังน่ารัก

อัปเดตให้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐฟังนะ

อันนี้ก็เป็นงานหนักเดี๋ยวคุณพลอยก็ต้องเตรียมตัวนะจ๊ะ

เห็นความน่ารักสดใสสวยวันสวยถึงลูกสาวแบบนี้

แววจะเป็นดาราเนี่ยตามรอยคุณพ่อเนี่ยมีให้เห็นบ้างหรือเปล่า
คุณพ่อบอกตอนนี้ค่ะยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
แต่ที่แน่คือเห็นว่าลูกสาวเนี่ยเป็นเด็กร่าเริง
แล้วก็อารมณ์ดียิ้มเก่งตลอดเลย
ส่วนงานที่ติดต่อมาคุณพ่อขอรับแค่งานรีวิวแล้วกันนะ

กลัวโควิดจ้าไปฟังเสียงค่ะ
ก็มีครับมีคุยแต่ว่าถ้าอะไรที่เป็นนอกสถานที่
ส่วนใหญ่ยังยังไม่ไม่สะดวกจริงอะไรอย่างเงี้ย

แต่ว่าที่ส่วนใหญ่เขาก็ยัง เข้าใจว่าสถานการณ์แบบนี้
ก็ต้องคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องวิ่งไล่จับกันอย่างเงี้ยฮะ ค่ะ
ก็ ที่ที่สนุกสนาน
ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นนะแต่คือเขาเป็นคนอารมณ์ดี
ลูกคนแรกก็ว่าน่ารักแล้วนะคะ

พักก่อนเออพักก่อนไปเลยนะคะ

อยากให้เวลากับการเลี้ยงลูกน้องวาเลนติน่า

เพราะว่าเอสเนี่ยบอกว่ากลางปีนี้

หลังจากหยุดพักงานละครนานถึงร่วมปีเลยนะเพราะว่าอะไร
ก็อย่างที่รู้กันเนาะกลัวโควิดนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
เอสก็หล่อภรรยาก็สวยนะ
แปลกเลยที่ลูกโผล่ออกมาอย่างกับนางฟ้าตัวน้อยเลย
น่ารักมากเหมือนตุ๊กตาเลยเนาะคุณเนาะ